เป็นไข่ วันปีใหม่พอดีเป็นควันหลงแต่ภาพมันเพิ่งออกมาเป็นคลิปมีคนเขาตามถ่ายไว้ได้
วัยรุ่นซึ่งคาดว่าเป็นเยาวชนชายทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์แล้วเขามีไข่
ใครอยู่ริมถนนเนี่ยนะฮะเอาไข่ปลาใส่เขา
ทำแบบนี้ทำไมคำถามนะฮะเอาไปดูคลิปภาพเลยครับ สวัสดีครับ สองคนนี้นะฮะ
ทะเบียนเจ็ดกไก่ออ่างหกหกสี่เก้าครับ เอาไข่ฮะปาใส่คนที่เดินทางอยู่บนถนนครับผม
สองคนนี้ฮะ นี่ฮะเจ็ดกอไก่ออ่างหกหกสี่เก้าครับปลาไข่ครับ
สองคนนี้ปลาไข่ไปถนนเพชรเกษมเรื่อยๆเลยครับผม เดี๋ยวให้ตำรวจจัดการฮะ
คือคลิปที่เขาถ่ายมาเนี่ยถ่ายตอนที่หลังเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วนะ
จังหวะที่ปลาเนี่ยถ่ายไม่ทันนะฮะคำถามคือทำไปทำไม นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมบางแคร์ครับ
เจ้าของคลิปเขาถ่ายแล้วก็ขับรถตาม
เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาเจาะจงเลยนะ
ขี่เรียบไปตามถนนซ้ายสุดเลยนะ
ใครเดินอยู่ริมทางเท้าเอาไข่ปลาเอาไข่ปลานะฮะ
แต่ช่วงตอนปลาไข่เนี่ยถ่ายไม่ทันนะฮะคุณผู้ชมครับ
แต่เด็กสองคนนี้เขาปานจริงนะตลอดทางหลายกิโลเลยฮะ
โดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะแล้วในคลิปเนี่ยนะ
เขาก็มีการบอกทะเบียนไว้ชัดเจนนะฮะเจ็ดกไก่ออ่างหกหกสี่เก้านะครับ
เบียนก็ชัดเจน ฝากไปยังผู้ปกครองของเด็กนะฮะ
ติดตามข่าวอยู่คุณคงจำลูกคุณได้จำรถของลูกคุณได้แหละครับ
เตือนหน่อยว่าไอ้ทำแบบนี้อย่าไปห้าวเป้งมันไม่เหมาะสมหรอก
อย่ามาอ้างคึกขนองอะไรแบบนี้นะมันก็ไม่ถูกไม่ต้องนะฮะ
หลายคนเห็นคลิปนี้อยากรู้ความคืบหน้าว่าสุดท้ายเนี่ย
ตำรวจจะจัดการได้ไหมเจ้าของคลิปมาอัปเดตในโพสต์ที่เขาโพสต์เอาไว้ฮะเขาบอกว่าเขาขับตามทั้งสองคนอยู่พักหนึ่งจากนั้นทั้งคู่เลี้ยวยูเทิร์นแล้วหนีไปนะตำรวจก็ตามตัวยังไม่เจอนะตอนนี้นะครับนะก็เลยเอาคลิปนี้ไปแชร์เตือนต่อ
คนที่ใช้เส้นทางเพชรเกษมบางแคร์นะฮะโดยเฉพาะคนที่เดินริมถนนเนี่ยนะฮะ
ระวังเด็กสองคนนี้เอาไว้ให้ดีแล้วก็เตือนด้วยวัยรุ่น
อย่าไปทำแบบนี้กับพฤติกรรมแบบนี้เลยอย่าไปปลาของใส่คนอื่น
เพราะว่าการไปปลาของใส่เขาแล้วเขาบาดเจ็บ คุณมีความผิดตามกฎหมายอาญาด้วย
ข้อหาทำร้ายร่างกายมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ปลาไข่ครับ อีกไม่นานไข่ที่คุณปลาไปมันจะมีค่าเยอะเลยนะ
เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นเถอะ บอกไว้เลย ใช่